คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงที่ฉันอิจฉาเขามากเลย

อยู่ที่พัทยาเขาถ่ายรูปเซลฟี่
แล้วข้างหลังเนี่ยนี่ค่ะโอ้โหฉลามวานตัวเบอร์เรอ
คุณที่ฉันลงใต้ไปอันดามันไปภูเก็ตดิฉันยังไม่ได้เจอเลยนะคะ

ปกติส่วนใหญ่เราจะไปเห็นอยู่แถวตรังแถวชุมพร

แล้วอยู่แบบขึ้นมาตื้น มากแล้ว ก็อยู่ใกล้ท้ายเรือมาก มาท้ายเรือเลยครับผม
เขาบอกโอ้โหออกเรือมาสิบปีไม่เคยเจอเลยอะ

น้ำใสมากพัทยาตอนนี้นี่โอ้โหนี่นี่ดูสิ

ดูขี้ไปแตะแตะหัวได้เลยเนี่ย ลงไปแตะหัวให้เป็นสากเลย
อัดวิดีโอมีสัญญาณไม่มีสัญญาณนะ

คือต้องบอกก่อนว่าฉลามวานนี่ไม่ดุร้ายนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ไม่ได้กินปลา

ไม่ใช่ฉลามแบบในหนังที่เราเห็นใช่ไหมแบบ
ฉลามจริงแล้วไม่มีฉลามแบบในหนังที่กินคนนะบอกก่อน

ไม่มีฉลามจริงกลัวคนนะคะทุกชนิดนั่นแหละ
ฉลามวานนี่เขาจะไม่ใช่ดุร้ายด้วย
ไม่ใช่เลยฉลามวานนี่คือกินแพลงต้อนค่ะไม่กิน
ไม่กินสัตว์แบบไม่กินปลาไม่กินอะไรอย่างนี้
ที่เห็นตัวเล็กที่ว่ายรอบคือเหาฉลามนะคะ ครับ
นี่ค่ะหน้าตามันก็จะน่ารักเขาจะมีชื่อเรียกชื่อเล่นว่าน้องจุด

นี่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าโอ้โหออกเรือมาสิบปี

ขนาดน้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยกิโลกรัมได้
เขาไปเจอที่เกาะไผ่พัทยาค่ะ
ลองดูคลิปหน่อยดีไหมลองฟังเสียงสิ
นี่ครับฉลามวาฬ
ขึ้นมาท้ายเรือเลยนะครับเนี่ย

ตัวเบลเลอร์เลยครับ ขึ้นอยู่กลางร่องครับ

โดมมีหมึกก็โยนหมึกให้กินหน่อย หมึกหมึก กินปลากินหมึกอะไรไหมครับ โอ้ยลอยโดมไปโยนข้างเรือเลย ข้างเรือไปโยนข้างเรือ โยนข้างนี้
โห ไอเหากินเต็มเลยครับไอเหาออกมาแย่งกินนะครับ โอ้โห ตัวนี้ ห้าร้อยกว่าโลได้มั้งโอ้โห สามวานเลย มันไม่จมมันโยนไม่ได้ สามวานมันจะจ่อยตรงนี้
จ่อท้ายเลยอะ แต่ติดท้ายเลยเนี่ยด้วยมือจะถึงหัวแล้ว ขอลอง แตะ ก็รู้ ไม่ ทิ้ง ไม่กล้า โอ้โหนะขึ้นมาหน่อยครับ แต่แต่ตัวนี้ เล็ก นะยังเล็กนะ
ชาติก็ได้ฟื้นฟูไปด้วยเกาะไผ่พัทยาน้ำใสเชียว เดี๋ยวถึงเวลาคงได้ ใสมาก